คนสมัยก่อนมีการขัดถูผิวควายให้สะอาดเกลี้ยงเกลาด้วยการใช้กะลาขูดผิวแล้วก็มีวิธีการบำรุงผิวให้กับควายด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ
โดยการใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วนำผ้ามาชุบ เพื่อชโลมให้ทั่วทั้งตัวควาย และยังช่วยสมานผิวที่เกิดจากรอยถลอกได้อีกด้วย
นอกจากนี้ยังใช้น้ำมันมะพร้าวถโลมที่เขาควายเพื่อป้องกันเพรียงกินเขาควาย
และการชะโลมน้ำมันมะพร้าวที่เขาควายยังช่วยแก้คันบริเวณโคนเขาควายได้อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน